วันนี้ครอบครัวไปร้องเรียนที่กองปราบพร้อมกับนำหลักฐานสำคัญเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดในคลินิก
เรียกร้องให้ตรวจสอบเรื่องของคลินิกดังกล่าวด้วย

ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด กล้องวงจรปิดในคลินิกแห่งหนึ่งย่านเพชรเกษมกรุงเทพ บันทึกเหตุการณ์ขณะที่นายทรทันโยนอกอายุ ยี่สิบ ปี เข้าไปรับการฉีดฮอร์โมน
ไม่นานพยาบาลเดินเข้าไปเปิดม่านห้องคนไข้ก่อนจะเห็นว่านายทอนทันมีอาการชักเกร็งนอนอยู่กับพื้น
จากนั้นพยาบาลอีกหลายคนได้เข้าไปช่วยกันอุ้มร่างนายทอนทันขึ้นมาบนเตียง แต่นายทอนทันยังคงมีอาการชักเกร็งต่อเนื่อง
ก่อนจะถูกนำส่งโรงพยาบาลวิชัยเวชน้องแคม ภาพจากกล้องวงจรปิดกลายเป็นหลักฐานสำคัญที่ทำให้ครอบครัวของนายทรทันโยนอกผู้เสียชีวิต
นำไปยื่นร้องเรียนกับกองปราบปรามพร้อมกับทนายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม
หลังส่งศพลูกชายชนะสูตรที่โรงพยาบาลสิริราชจนแพทย์ระบุว่าสาเหตุการเสียชีวิตเกิดจากเลือดออกใต้เยื่อหุ้มสมองชั้นหนาจากศีรษะได้รับบาดเจ็บ
ครอบครัวจึงคิดว่าเป็นความประมาทของเจ้าหน้าที่คลินิกที่ปล่อยปละละเลยจนทำให้ลูกชายตกจากเตียงเสียชีวิต
จึงออกมาเรียกร้องขอความเป็นธรรมให้กับลูกชาย
พี่ชายได้ชั่งน้ำหนักและวัดความดันตามปกติ
โดยเธอนั่งรออยู่ด้านนอกห้องตรวจ
ก่อนได้ยินเสียงกระแทกกับพื้นอย่างแรง
จึงรีบไปดูพบว่าพี่ชายนอนชักเกร็งอยู่บนพื้น

เพราะทุกครั้งที่มารักษาพี่ชายไม่เคยมีอาการลักษณะนี้
แล้วก็ไม่นานก็ได้ยินเสียงแบบ
คือเขาตกจากเตียงค่ะคือเสียงกระแทกดังมากแล้วก็เสียงเขาร้อง ดังเลย
แล้วหนูก็รีบเดินรีบเดินไปดูเลยก็ชักเกงอยู่ข้างข้างเตียงแล้ว
ข้างเตียงคือตกลงมาจากเตียงใช่ตกลงมาแล้วค่ะ
นอนหงายหรือคว่ำนอนตะแคงค่ะนอนตะแคงชักอยู่
แล้วก็คนที่ฉีดยาค่ะเขาก็ยืนเก็บอุปกรณ์ยืนหันหลังให้อยู่
แล้วคุณหมอคุณหมอก็มาแล้วก็พยาบาลคนอื่นก็มา

หนูอยากให้ทางคลินิกคือ
รับผิดชอบไปตามเรื่องค่ะคือ

ไม่ใช่แค่น้องสาวแท้ที่รู้สึกว่าพี่ชายเสียชีวิตไป

นางสาวแก้วกันนิกาเจาะจิตผู้เป็นแม่
ยังทำใจไม่ได้ที่ลูกชายจากไปกระทันหัน

พยายามต่อสู้และหาทางรักษาโรคเนื้องอกใต้ต่อมสมอง
ที่เป็นปัญหาให้ลูกชายเติบโตช้ามาโดยตลอด
แต่กลับต้องมาเห็นลูกเสียชีวิตในระหว่างรับการรักษา
ซ้ำยังไม่ได้รับคำชี้แจงจากทางคลินิก
แม้แต่การขอเข้าแจ้งความกับตำรวจที่สนหนองค้างพลู

ตรวจสอบพบว่าตำรวจดำเนินการ
เพียงแค่การลงบันทึกประจำวันเท่านั้น
พอเกิดเรื่องเนี่ยก็คือแวะถามที่คลินิก
ว่าคือแบบคือเราอยากคุยกับหมอ
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นมันเป็นอย่างนี้ได้ไงอะไรอย่างนี้
คือเจ้าหน้าที่ที่คลินิกทุกคนก็คือเหมือนกับว่า

ไม่สามารถติดต่อคุณหมอได้ไม่มีเบอร์ไม่อะไรอย่างนี้
ก็เลยแปลกใจว่ามันเป็นไปได้เหรอคุณหมอ

ผลของการ ชนะสูตรของศรีราช
บอกว่า สาเหตุการเสียชีวิตเกิดจาก
เลือดออกใต้เยื่อหุ้มสมองชั้นหนา

มันเป็นไปได้ไหมที่ฮอร์โมนที่ฉีดน่ะ
มันทำให้เส้นเลือดในสมองแตกเหรอคะ?
มันเป็นไปได้ไหมคุณหมอบอกมันเป็นไปไม่ได้
คือเส้นเลือดในสมองแตกเกิดจาก หัวไปกระแทกอะไรแข็ง
หรือมีอะไรแข็งมาฟาดมันถึงจะแตกได้
หมอก็บอกว่าถ้าไม่ผ่าน้องก็คือคนอยู่ในภาวะสมองตายแล้ว
สมองไม่ทำงานแล้วคือเขาก็จะค่อยแบบคือเสียชีวิตไปอะไรอย่างนี้

กันผ่ากับไม่ผ่ามันก็เหมือนกัน
ด้านในแพทย์ธาราทิพย์วนาวนิชกุล
เจ้าของคลินิกได้ชี้แจงกับทีมข่าวว่า
ผู้เสียชีวิตไม่ได้เป็นคนไข้ของคลินิกโดยตรง
แต่เป็นการนำยาจากโรงพยาบาลสิริราช

มารับบริการฉีดยาที่คลินิกแห่งนี้
โดยทราบเพียงว่าผู้เสียชีวิตมีประวัติการผ่าตัดใส่ท่อระบายน้ำจากสมอง
ลงช่องท้องเพื่อรักษาโรคเนื้องอกใต้ต่อมสมองมาก่อนแล้ว
ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมองว่าเป็นเหตุสุดวิสัย
เพราะหลังจากที่พยาบาลปฏิบัติหน้าที่เสร็จได้ทำการเก็บอุปกรณ์
กระทั่งพบว่าผู้เสียชีวิตตกเตียง
ก่อนที่พยาบาลจะช่วยกันปฐมพยาบาลเบื้องต้น
ซึ่งผู้เสียชีวิตยังรู้สึกตัวก่อนเร่งนำส่งโรงพยาบาล
ส่วนอาการชักเกรงคาดว่ามาจากภาวะอาการ
ของโรคเนื้องอกใต้ต่อมสมอง
โดยยืนยันว่าเจ้าหน้าที่ได้ปฏิบัติหน้าที่ตามมาตรฐานแล้ว
เมืองต้นมีรายงานว่าสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ
ขตสิบสามกรุงเทพได้อนุมัติเงินช่วยเหลือผู้ป่วย
ที่ได้รับผลกระทบที่ไม่พึงประสงค์จากการรักษาพยาบาล
ในวงเงินไม่เกินสี่แสนบาท
เพื่อเยียวยาให้กับครอบครัวผู้เสียชีวิต
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน